ผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยดูสิคะ

เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งร้อยหกสิบศพ
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมนี่ หกแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสอง ราย
เสียชีวิตสะสม ห้าพันหกร้อยหกสิบสอง ราย
แต่ดูตัวเลขแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมบอกว่า
ให้พูดถึงคนที่รักษาหายแล้วด้วยนะ
จะได้เปรียบเทียบกันดูว่าคนติดเชื้อ
รายใหม่ในแต่ละวันแล้วรักษาหายแล้วมันห่างกันขนาดไหน
รักษาหายแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย

หมายความว่าเตียงก็จะขาดแคลนนะคะ
ทีนี้ค่ะภาพรวมของการรักษาตัวของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อรักษาตัวอยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบ ราย
อาการหนัก สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ราย
ใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งพันห้าสิบแปด รายนะคะ

สำหรับวันนี้วันเดียววันที่สี่สิงหาคม
เมื่อวานนี้ตัวเลขสี่สิงหาคม
ก็คือมีตัวเลขภาพรวมฉีดเข็ม๑เข็ม๒

วันหนึ่งรวมแล้วก็จะได้สักประมาณสามแสนกว่า
สามแสนกว่ากว่าโดสอะนะคะ เกือบสิบเก้าล้านโดสแล้วนะฮะ